ผมว่าเป็นนวัตกรรมดีๆที่อยากจะให้ได้ติดตามได้ดูกันนะครับ
ที่โคราชจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหน้องนักเรียนนะครับก็สามารถคิดค้นนวัตกรรม
ในการที่จะนำเมนูสุดฮิตอย่างต้มอึ่ง
เอามาบรรจุอยู่ในกระป๋อง
โอ้โหส่งขายไปทั่วประเทศเรียกได้ว่าหิวตอนไหนแกะป๋องออกมากินได้เลย
อึ่งป๋อง ใช่ครับ
อึ่งต้มอึ่งป๋องที่เห็นแล้วต้องอึ้ง
อึ้งจริงเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนฮะ
นี่แหละครับ ทุกคนนะฮะของแผนกอุตสาหกรรมเกษตร
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาต้องมาชมต้องมาดู
เพราะว่ามีน้องที่เขาคิดค้นได้เรียกได้ว่าโอ้โห น่าชื่นชมจริงเลยนะครับ
กับต้มอึงกระป๋องโอ้โหเป็นการต่อยอดอาหารท้องถิ่น
และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย
ก็คือเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็คือเพจที่นี่
นครราชศรีมาได้โพสต์ภาพต้มอึ่งกระป๋องซึ่งเป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่สี่ด้าน
ผลิตภัณฑ์อาหารของนักศึกษาแผนกอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี
นครราชศรีมาครับ
คือเขาเนี่ยผุดไอเดียเพื่อต่อยอดอาหารท้องถิ่นและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพราะว่าวัตถุดิบ
ก็คืออึ่งเนี่ยมันจะมีมากนะในฤดูฝน จำหน่ายเนี่ยนะฮะกระป๋องละหนึ่งร้อยบาท
ทีนี้ล่ะยังไงไม่ต้องรอทานเฉพาะฤดูฝนแล้ว หน้าอื่นฤดูอื่นก็ทานก็ได้ ค่ะ

คุณเคยเห็นอึ่งเวลาโดนต้มไหม

คือคนที่เขาชอบทานก็มีกันอยู่เยอะนะคุณผู้ชมนะ
พอต้มได้ที่แล้วก็บรรจุใส่ในกระป๋องเขามีกรรมวิธีของเขานะครับ
เป็นไอเดียของนักศึกษาที่นำเอาอาหารพื้นบ้านใกล้ตัวมาทำเป็นอาหารกระป๋อง
ก็อยากจะให้กำลังใจน้องในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ
เพื่อเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าจะสร้างรายได้ดีใน ท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ อืม
แล้วก็เป็นที่สนใจของผู้บริโภคด้วยนะครับ
เอ้าใครสนใจอยากลองสั่งไปทานไหมล่ะ

นี่เลยครับก็สั่งไปได้นะครับที่แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา

ไลน์ไอดีคุณรีบแอดไปเลยถ้าคุณสนใจอยากจะกินอึ่งที่เห็นแล้วอึ้งแบบนี้
ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องความเชื่อนะจะบอกให้
เทียดสั่งจริงทานด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญ
เฮ้ยเขียดจริงจริงทานด้วยความตั้งใจหรือบังเอิญ